อะไรนะ ไปไหนนะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องอะไร
เลย แล้วแล้วถ้าเขาให้ท่านเป็นนี่ท่านยังจะทำงานต่อ
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ก็เขายังไม่ให้
อะ เอาเขาให้ยังอะ แต่ถ้าเขาให้นี่คือท่านเป็นใช่ไหม หมายความว่า

เขาไม่รู้เขายังไม่รู้เขายังไม่ฮะ เอา ตัวตัวท่านนี่อยากทำงานต่อไหมคะ
แล้วแต่

มีการพูดเมื่อวานนี้ท่านนายกบอกว่าก็มีการพูดคุยกันบ้างกับพรรคพลังประชารัฐในการที่จัดตั้งรัฐบาลตรงนี้ท่านได้ไปพูดคุยด้วยไหมคะ ไม่คุย ไม่คุย ณวันนี้นี่แนวโน้มพลเอกประยุทธ์ก็มีมีเสียงสนับสนุนพอสมควรในการที่จะกลับมาเป็นนายกตัวท่านเองคิดว่าควรต้องอยู่คู่กับพลเอกประยุทธ์ต่อไปไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอบไม่รู้

ไม่รู้อีกไม่รู้

ก็ดูเอาสิ ตัวท่านยังไม่รู้ตัวเลย เออเอา

ก็ให้คนอื่นดูสิ

วันนี้วันนี้มั่นใจว่า
ไม่รู้อีกอะ